คือแบบหลายคนจะบอกเป็นพระเอกไม่อายหรือว่าเป็นแก๊ปอะไรอย่างนี้ค่ะ
อายทำไมพี่ได้เงิน
เออได้รายได้เดือนเอ้ยเขาเรียกวันหนึ่งเยอะไหมคะ

แล้วแต่ดวงด้วยแต่ว่าจริงๆก็
ต้องยืนประมาณพันหนึ่งพันกว่าบาท
มากี่วันแล้วว่าแอม ทำมา

จริงสนุกมากพี่ตอนนี้
ขึ้นเป็นแชมป์แล้ว เอาจริงๆเขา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
นี่ผมเพิ่งไปขอยโทรศัพท์มาใหม่ เมื่อวาน เออเหรอ
เพื่อจะรับแก๊ปให้ดีกว่าเดิม จริง
คือต้องบอกนิดนึงนะครับว่า

ผมจริงจังได้ตังค์ด้วย
แล้ว แล้ว แล้วเวลาคนเราแบบสั่งของเราได้ของ ดี ฮะสนุกดี

คนสั่งเขาไม่ทราบอยู่แล้วว่าใครส่ง

หรือไม่ก็วางไว้หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็

อ๋อค่ะแล้วลูกเต้าเป็นไงบ้างคะ

ตอนนี้โอ้โหกำลังรู้เรื่องมากเลย

ให้เมียช่วยเลี้ยงลูกไป ก็คือพอ

เออ ผมจะเข้าหกโมงเช้าถึงบ่ายโมง

แล้วถ้าสมมติแบบกลับมาถ่ายละครแล้วแอมจะได้ขับมากลับมาขับแก๊ปไหมอะ
ก็ว่าจะมาวิ่งกลางคืนนะครับ สนุกดี

จริงๆเรื่องจริงพี่แจ๊คเฮ้ยรวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป

ผมก็ตั้งใจว่าจะเก็บเงินให้เป็นค่าเทอมลูก
ครับ
จริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงพี่แจ๊คเฮ้ยสวยนะเนี่ยเป็นเล่นไป
จริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริง